อีกหนึ่งความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
น้องชายกับน้องสาวไปบอกพี่ชายว่า
เตือนลูกชายหน่อยสิเปิดเพลงเสียงดังมากเลยกำลังเป็นวัยรุ่นนะ
เปิดเพลงเสียงดังมากเลยเพราะบ้านเขาอยู่ติดกันแบบนี้นะ
เปิดเสียงดังจนเขาทำอะไรไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญค่ะ
พี่ชายโมโหไปคว้าปืนมายิงทั้งน้องชายน้องสาวเลยนะคะ
น้องชายเนี่ยตายน้องสาวบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ตำรวจสพมหาราชรับแจ้งเหตุคนยิงกันมีทั้งคนเสียชีวิตและบาดเจ็บ
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

ท้ายรถกระบะซึ่งจอดอยู่ในบ้านไปพบศพของนายสัญชัยอายุสี่สิบสี่ปี
นอนคว่ำหน้าถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
เข้าที่ราวนมขวาหนึ่งนัดลำตัวอีกหนึ่งนัด
อกจากนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะมีผู้บาดเจ็บสาหัสด้วยหนึ่งราย
นางสาวมงคลพรอายุสามสิบสามปีค่ะเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิต
คนนี้ถูกยิงที่ใต้ราวนมด้านซ้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองเร่งด่วน
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ไปสอบถามญาติอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวบีเป็นนามสมมุตินะ เล่าให้ฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุผู้บาดเจ็บ
ทะเลาะกับลูกชายของผู้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นหลานโดยทะเลาะกันเรื่องหลานนี่แหละ
หลานเป็นหลานผู้ชายนะกำลังวัยรุ่นเลยเปิดเพลงเสียงดัง
เพราะผู้บาดเจ็บไม่สบายต้องการพักผ่อนแต่เพลงเสียงดังนอนไม่หลับ
ต่อมาผู้ก่อเหตุเป็นพี่ชายของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตโตเถียงกันค่ะ
เถียงกันใหญ่โตเลยจากนั้นไปเอาปืนมา
มายิงน้องสาวตัวเองบาดเจ็บและหันปืนไปยิงน้องชายอีกสองนัด
เสียชีวิตแล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
ตอนที่หลานมาคุยกับอามันแล้ว หลานมาคุยเสียงกับอามัน แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยยิงยิงคนไหนก่อนครับ ยิงน้องสาวก่อน จากนั้นถึงมายิงมายิงน้องชาย พอยิงเสร็จแล้วเขาหลบหนีเลยใช่ไหม เขาพูดอะไรไหม ยิงคนเจ็บ ยิงน้องสาวก่อน ใช่ เขาก็
ตำรวจสภมหาราชนำกำลังออกติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
ว่าจะเป็นบ้านญาติบ้านคนสนิทแต่ตอนนี้ยังไม่พบตัวเลยค่ะ